ถือว่าดีมากๆเลยนะคะที่ได้มีส่วนร่วม

ที่จะเชิญชวนทุกคนมาแบบให้ลูกๆมาร่วมกิจกรรม
เป็นการแบบได้พัฒนาตัวเองด้วย
แล้วที่สำคัญก็คือเหมือนเป็นการเอื้อเฟื้อ แบ่งปันนะ

แบบเด็กๆท่านอื่นๆแล้วก็โรงพยาบาล

ยูเมื่อกี้เห็นพี่ๆเขาเต้นอยากเต้นไหม คะเอ๊ะอยากเต้นไหม?

สิ อ๋อแม่

ผู้หญิงคนไหนไม่ชอบผู้ชายชอบผู้หญิงผู้หญิงคนไหนคะ
ที่โรงเรียน อุ้ย อุ้ย
เอาเหรอ มีแฟนแล้วเหรอคะ คุณพ่อรู้
ไม่มียังไม่รู้จักยังไม่รู้จัก

ไม่เลย โดนแซวโดนแซวเกิน
พี่เมย์ถามนิดนึงเห็นไปออกรายการสามแซ่บอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบ ค่ะ

ตอนนี้เขาสวยมากใช่ไหมแบบว่าพี่ป๋อห่วงมากอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยพูดขึ้นมาแล้วทางพิธีกรก็เลยบอกว่าให้ลองดู
เหมือนกับให้ทุกคนลองทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ออกมาหรือเปล่าคะ

พี่หนุ่มเห็นไหมแม่เมย์พูดว่าอะไร
พี่หนุ่มเห็นไหมกันชัยใช่ไหม เออแล้วไงอีกกันชัยอะไรคะ กันชัย
พี่หนุ่มทำงานเยอะค่ะเพราะว่าต้องแบบอ่านข่าว
ตอนเช้าออกจากบ้านแต่หกโมงเลย
เพราะต้องไปเตรียมข่าวก่อน แล้วก็ต่อโหนกระแสอีก แล้วก็ต้องมาแบบรายการข่าวใส่ไข่ กับ
เป็นตอนกลับมาเขาก็จะมาเล่นกับมายูอะไรเงี้ยค่ะ ตอน ดึกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อืมอืมค่ะแล้วแบบว่ามีเวลาแบบไปไปเที่ยวหรือใช้เวลาด้วยกันครอบครัวอะไรเงี้ยมี ไหมคะเห็นแบบพี่หนุ่มทำงานเยอะ ค่ะ ก็จริง ๆ แล้วถ้าถามถึงแบบว่า

มีเวลา ค่ะก็คือเหมือนกับว่าอย่างสมมุติตอนนี้จะเห็นเมย์ไปกับลูกตลอด
ก็เขาก็จะแบบว่าเธอก็ไปกับลูกเองเลย

เพราะฉะนั้นเมย์ก็จะแบบว่าเอ่อพามายูไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆเขากลุ่มเพื่อนๆ
ส่วนพี่หนุ่มนี่จริงแล้วปีใหม่ก็ได้หยุดแค่ไม่กี่วันเองค่ะ
ก็เลยเขาก็บอกก่อนเลยว่าเขาแบบไม่ค่อยมีเวลาเพราะเขาต้องทำงานเยอะจริงๆ
เราโอเคไหมคะพี่เมย์แบบเรียกร้องหรือแบบอยากจะให้เขามีเวลาให้กับลูกไปเที่ยวด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยจริง
เราอยู่ด้วยกันสามคนเจอกันก็คือในวันหยุดวันอาทิตย์อยู่แล้วอะค่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็จะมีวันหนึ่งที่แบบว่าโอเคคุณพ่อเขาก็จะพาลูกเขาไปแบบทานข้าวไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอยู่แล้ว
ส่วนถ้าเกิดต้องไปแบบ เที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยเมย์ก็ไม่ได้ซีเรียส
เข้าใจว่าบางครอบครัวก็บางคนน่ะก็คงเป็นแบบนี้เหมือนกันที่พ่อแม่ต้องทำงาน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารตรงส่วนที่เราต้องดูแลลูกตรงนี้ ให้ได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเขาทำหน้าที่ตรงงานเขาได้ดีที่สุดก็โอเคแล้วเขาก็ดูแลครอบครัวได้โอเคค่ะ
โทษทีนะคะ ไม่ค่อยสบายเหมือนกัน
เห็นเขาก็รู้อะค่ะว่าว่าเป็นแบบมุกอะไรอย่างเงี้ยเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ไม่รู้ว่าไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอเป็นมาเป็นครอบครัวแล้วเวลาแบบสอง
คือคือจริงแล้วเนี่ยเมย์กับพี่หนุ่ม
เนี่ยคบกันมาอย่างที่คนรู้มันนานมาก คือ
มันเกินอะมันมันเกินแล้วที่จะต้องแบบสวี
เพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยความเข้าใจกันมากกว่า

เป็นคู่ชีวิตเพื่อนชีวิต

ความสวีทเนี่ยมันมันมันก็

ไม่ค่อยมีพูดตรงนะคะ แต่ว่าเราอยู่กัน
ด้วยความเข้าใจมากกว่าค่ะ

อย่างอื่นแล้วใช่ไหมคะอยู่นี้พี่หนุ่ม อ๋อ

เพราะว่าแต่ว่าโอเคเขาก็ทำงานเยอะจริง

จะไปอะไรยังไงอันนี้เราไม่ทราบจริงๆแต่ว่าคิดว่า
ไม่น่ามีอะค่ะ เพราะว่าเพราะว่าทำงาน

ใช่เขาก็ทำงานเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเป็นห่วงสุขภาพเขาไหมคะพี่ ก็

เยอะมาก ไปไหนคนก็ชมว่าหล่อทุกคน

ลับของดี อ๋อ อืมค่ะอะถามถึงเพื่อนมันดีกว่าค่ะ เพื่อนอ้ำ อืมค่ะกับไฮโซโพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปคือคู่นี้เขาเขา เออ confirm อย่างเงี้ยไหมเพราะว่าภาพหลายๆอย่างที่เราเห็นไปเนอะ พี่เมย์ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ คือเรื่อง confirm
นี่เมย์ไม่ไม่ทราบจริงๆนะคะ แต่ว่ารู้ว่า

เป็นเพื่อนกันมากันมาก่อนทุกคนนะคะ
เจอกันวนเวียนกันแบบเจอกันตามแบบปาร์ตี้บ้างเจอกันวันเกิดเจอกันกินข้าวเจอกันแบบทุกๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าบางทีคนเราด้วยความที่เจอกันบ่อยแล้วอ้ำก็ต้องบอกจริงว่าเขาก็โสดไม่มีใคร
ตัวพกเองเขาก็โสดเขาไม่มีใครก็สามารถที่จะเปิดโอกาสที่จะพูดคุยกันได้
ตรงนี้เมย์เชื่อว่าเขาเปิดโอกาสที่จะคุยกันนะคะ แต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะแบบมันใช่หรือเปล่า
มันถึงขั้นที่เรียกว่าแฟนนี้ อันนี้เราก็ต้องถามอ้ำไปแต่ว่าเมย์ว่าอย่างหนึ่งต้องใช้เวลาเหมือนกัน
เพราะว่าอ้ำก็ใช้เวลากับหลาย ๆ คนค่อนข้างนาน เป็นคนหนึ่งเป็นปีเป็นปีๆอย่างเงี้ยกว่าจะตกลงว่าแบบคบกัน
เพราะฉะนั้นของของพกนี่เพิ่งเพิ่งไม่ไม่เท่าไหร่เองค่ะที่เป็นเพื่อนกันแบบเริ่มเริ่มคุยอย่างเงี้ยไม่เชื่อว่าก็คือต้องให้โอกาส
เมย์ก็ไม่เคยไม่ไม่ไม่เชียร์ใครนะใครที่ชอบอ้ำเมย์ก็เชียร์หมดเมย์ก็อยากให้เขาแบบอยากให้ให้ผู้ชายที่คบแบบ แบบ คือคือไม่ได้คิดที่จะมาคุย
ถ้าถ้าคุณคิดว่าคุณจะคุย เล่นๆหรือคุยเฉยๆเมย์ว่าอย่าเสียเวลาดีกว่า
เพราะว่าอ้ำก็อายุแบบมากขึ้นแล้วนะคะไม่เชื่อว่าแบบ อ้ำเขาก็อยากได้แบบคนที่แบบพร้อมที่จะจริงใจกับเขา
แล้วมาเข้าเขาได้ เพราะฉะนั้นคือ ใครที่เข้ามาเมย์จะพูดกับ คนที่เข้ามาเสมอว่า
ขอให้จริงใจกับเพื่อนเมย์แล้วก็รักเพื่อนเมย์จริงๆและที่สำคัญเข้าใจนิสัยเพื่อนเมย์ค่ะ
อันนี้สำคัญ สำคัญค่ะ
เข้าใจเข้าใจนิสัยอ้ำ

ไม่ใช่คุณพกทุกคนค่ะหมายความว่าทุกคนอะไรอย่างนี้
ถ้าใครไม่นี่ก็คงถอนตัวไปเองถ้าใครคิดว่าแบบสู้ตายต่อไปก็ ก็สู้ไป
เพราะฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์คือต้องพิสูจน์แบบว่าว่าคุณใช่หรือเปล่า
เพราะว่าคืออ้ำเขาก็คือถ้าใช่เขาก็คือถึงจะโอเคอะไรอย่างนี้

มันก็เฮฮากันแต่ว่าถ้าจะมากกว่านั้นเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดอีกหลายอย่าง
ซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการดูกันต่อไป

แต่ว่าจะถึงจุดไหนก็อย่าว่ากัน

เมย์ว่าเขาก็เปิดให้หลาย ๆ คนนะ ไม่ได้ ว่าต้องเป็นเป็นพกคนเดียว เอาเขาก็เริ่มแล้วนะเขาก็โอเคสวยอยู่ตอนนี้เขาแบบเลขสี่ไงมันก็เริ่มแพรวๆใช่ไหมคะเขาก็นิดนึง เออ แสดงว่าพี่หนุ่มมาจีบเยอะ
ก็คิดว่า ก็ก็ลองดูค่ะมีว่าคืออ้ำเขาก็ยังมีโอกาส
มีเวลาอยู่ยังได้อยู่เพราะว่าถึงแม้คนบอก
ควรจะแบบมีคู่เป็นตัวเป็นตนสักทีนึงหรือแต่งงาน
แต่มีว่าเขาก็ยังดูแบบ นะก็ยังดูแบบสวยสะพังงาน

บอกว่าอยากจะแบบ สายฟ้าแลบแต่งงานเหมือน
คือทุกคนละค่ะผู้หญิงเนาะเมย์เชื่อว่าไม่จำเป็นต้องเป็นอ้ำเป็นใคร
ก็อยากแบบพอถึงจริงๆเราก็อยากจะมีคู่ชีวิต
อยากแต่งงานแล้วก็ไม่อยากจะค้นหาใครอีกแล้ว
เพราะว่าเราก็อยากจะค้นหาคนคนหนึ่งที่คิดว่าใช่
แล้วก็จะได้แบบเดินด้วยกันไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยก็ถ้า
แต่ถ้าเกิดว่ามันยังค้นหาไม่เจอมันก็ต้องค้นหาต่อไป
เอาให้มันใช่ที่สุดอะค่ะ มาปรึกษา
อ้ำเหรอเออช่วงบอกตรงๆว่าช่วงแบบพร้อมตั้งแต่เมย์มีลูกอะค่ะ
จะไม่ได้ปรึกษากันบ่อยเหมือนสมัยตอนที่ยังแบบไม่มีลูกอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อ้ำเขาก็จะรู้ว่า คือถ้าเขาแบบต้องการคำปรึกษาจริงๆเขาก็จะโทรมา
เพราะว่าเขาก็จะรู้ว่าเมย์ยุ่งต้องทั้งไปรับไปส่งลูก
ทั้งทำงานตัวเองส่วนตัวทั้งแบบหลายๆอย่างแบบภาระเยอะ
เขาก็จะเข้าใจเขาก็จะโทรมาแต่ก็โทรกันตลอด
แต่ว่าไม่ได้บ่อยเหมือนสมัยก่อน ซึ่งถ้าเขาโทรมาเราจะรู้แล้วว่า
โอเคเขาแบบต้องการให้เราแบบ เป็นเพื่อนคู่คิดต้องการคำปรึกษา
เพราะว่า เมย์ก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนอายุมากกว่าเขาด้วยนึง
สองก็จะเป็นคนที่ใจเย็นเขาก็จะแบบถ้าต้องการความใจเย็น
เขาก็จะโทรมาหาเราเพื่อให้แบบ อืม

มีหลุดพูดมาเหมือนกันว่าเออจริงๆอ้ำก็อยากมีลูกนะพี่เมย์
แต่แบบยิ่งเห็นมายูเขาก็บอกว่าเนี่ยอยากมีลูกเหมือนมายูเลย
ก็จะแก่นๆหน่อยอย่างเงี้ยอ้ำก็บอกว่าเออชอบชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

หาจุดหาจุดให้ได้ก่อนแล้วค่อยมีอะไรอย่างนี้

ไม่รู้ชีวิตนี้ฉันจะมีหรือเปล่า

ก็บอกว่าเอาหน้ามันก็ต้องมีล่ะมันก็ต้องมี

ก็ยังทันยังทันเต็มที่อีกห้าปี
ในห้าปีนี้หลังจากนี้ไป
ถ้าผ่านจุดนี้ไปแล้วก็

โปรดติดตามต่อไป